คุณผู้ชมละมิ้นครับเรื่องนี้น่าสงสารมาก
เด็กอายุสิบเดือนกำพร้าพ่อและแม่
เพราะว่าเมื่อเช้านี้พ่อและแม่ของเด็กขี่มอเตอร์ไซค์

คลองนี้อยู่ริมถนนวิภาวดีรังสิตมุ่งหน้าดินแดงนะครับ

บอกว่าเดี๋ยวจะกลับมาแป๊บเดียวไปทำธุระ

พี่น้ำแข็งคุณอาริยา
เลิกรายการข่าวเช้าขับถนนขับผ่านถนนเส้นนี้พอดีเลย

เห็นคนกำลังมุงกันก็คิดว่าสงสัยคงมีอุบัติเหตุ

เจ้าตัวบอกว่าช็อกมากนะพอรู้ว่าเขาตายอะ
เพราะเมื่อเช้านี้เห็นคนกำลังเร่งช่วยเหลือเลย
ก็คิดว่าคงจะไม่ เป็นอะไร มากคิดว่า รอดแล้วปลอดภัยแล้วน่าจะรอดแล้ว อืม
ตำรวจสนสุทธิสารครับรับแจ้งเหตุว่ามีมอเตอร์ไซค์ตกลงไปที่คลองระบายน้ำ
เป็นคลองอยู่ริมถนนวิภาวดีรังสิตครับ
จุดเกิดเหตุอยู่หน้าสถาบันวิชาการป้องกันประเทศ
จุดนี้อยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับ
พบสองศพในคลองนี้พร้อมกับรถอีกหนึ่งคัน
ผู้ตายคนแรกเป็นผู้ชายชื่อนายนัทพงศ์อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีครับ
สภาพคือสวมเสื้อยืดสีน้ำเงินกางเกงขาสั้นสีดำ
แผลเวอะที่หัวแขนหักสองข้าง
คาดว่าจังหวะที่รถตกคลองหัวน่าจะไปฟาดกับแท่งเหล็ก
เพราะว่ายังมีพวกชิ้นส่วนบางอย่างติดอยู่ที่แท่งเหล็กอยู่เลยครับ
อีกหนึ่งศพเป็นผู้หญิงอายุ สิบแปด ปีก็คือเมียของนายณัฐพงศ์
พบว่าสวมชุดนอนสีชมพูไม่มีบาดแผลตามเนื้อตามตัว

มอเตอร์ไซค์สีเทาตกอยู่ในคลองระบายน้ำ
เจ้าหน้าที่ก็นำขึ้นมานี่คือภาพเหตุการณ์เมื่อตอนช่วงเช้าที่ผ่านมา

ค่ะ และเจ้าหน้าที่ก็ใช้เวลาในการเคลียร์พื้นที่อะไรต่าง
รายการข่าวเช้าจบประมาณสักช่วงสายหน่อย
พี่น้ำแข็งขี่รถขับรถกลับบ้านก็มาเจอเหตุการณ์แบบนี้เหมือนกัน
ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นแสดงความเสียใจด้วยนะครับ

มันเกิดจากสาเหตุอะไรกันแน่บริเวณถนนตรงนี้เลยครับ
หน้าสถาบันวิชาการป้องกันประเทศ
มันจะเป็นเหมือนคลองเรียบถนน
และนี่คือถนนเส้นหลักอีกหนึ่งเส้น

จุดเกิดเหตุนี่คือมุ่งหน้าดินแดงนะครับ
มีเครื่องสูบน้ำมีแท่งเหล็กวางพาดไว้บริเวณนั้น
สำรวจบนพื้นถนนไม่มีร่องรอยการเบรกรถ
ไม่มีร่องรอยอุบัติเหตุเฉียวชนแต่อย่างใด
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมอเตอร์ไซคันนี้ถึงพุ่งตกลงไปในคลองได้เลย
คุณบอมได้คุยกับนายพรวิสิทธิ
เป็นรปภสถาบันวิชาการป้องกันประเทศครับ

เล่าให้ฟังบอกว่ามีเพื่อนขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านจุดนี้แล้วแจ้งว่า
อืม ออกไปดูตอนแรกคิดว่าเป็นตุ๊กตาครับ
เอาไม้ไปเขียปรากฏไม่ใช่ตุ๊กตาตกใจช็อกมาก
และตำรวจมาตรวจสอบสอบถามเพื่อนที่เข้าเวร
เขาบอกว่าไม่มีใครเห็นเหตุการณ์ผิดปกติอะไรก่อนหน้านั้นเลย
แล้วตรงนี้ไม่ค่อยจะเกิดอุบัติเหตุบ่อยเท่าไหร่นัก

จู่ก็มีรถตกคลองแล้วก็มีคนตายสองศพ

กวักมือเรียกผมออกมาให้มาช่วยดูหน่อย
ผมก็เดินออกมาดูก็ยังไม่แน่ใจ
ก็เลยไปเอาไม้ยาวมาเขียเขีย
เขียขึ้นมาดูเขียขึ้นมาดูอ้าวเห็นเป็นคน
ไม่บ่อยครับนี่นี่น่าจะเป็นครั้งแรกมั้งครับครั้งแรกเท่าที่ผมเห็นนะ
นั้นธรรมดาครับแต่ครั้งนี้ก็น่าจะเป็นครั้งแรก
ทีมข่าวไปพบกับนางวิไลลักษณ์นะครับเป็นแม่ของนายนัทพงศ์ผู้ตาย

แล้วคุณแม่อุ้มเด็กเอาไว้นั่นก็คือลูกของผู้ตายทั้งคู่นะครับ
อายุยังน้อยอยู่เลยสิบเดือนครับต้องกำพาพ่อและแม่
นี่คือลูกของคุณแม่นะครับ ย่าอุ้มหลานเอาไว้ในอก
เล่าให้ฟังทั้งน้ำตาเลยบอกว่าเมื่อคืนนี้ลูกออกไปกินข้าวกับเพื่อน
ก็บอกกับลูกชายอายุสิบเดือนว่าเดี๋ยวพ่อกลับมานอนด้วยนะ
แต่ว่าดึกแล้วก็ยังไม่กลับมาจนกระทั่งประมาณตีสี่ถึงประมาณแปดโมงเช้านั่นแหละ
พยายามโทรหาลูกชายแต่โทรเท่าไหร่ไม่รับสายครับแม่เล่าให้ฟัง
สักพักหนึ่งมีคนโทรมาบอกว่าคุณแม่ ลูกแม่ตายแล้วนะ
แม่บอกว่าแม่ช็อกมากทำอะไรไม่ถูกเลยมือเย็นตัวเย็นไปหมด
เมื่อคืนนี้ลูกชายพูดแปลกเหมือนจะเป็นลางหรือเปล่าไม่รู้นะ
แม่เล่าให้ฟังบอกว่าที่เขาบอกกับหลานว่าเดี๋ยวพ่อจะกลับมานอนด้วยนะ
ตอนนั้นตัวของแม่เอง ก็ยังงงว่าจะพูดแบบนี้กับหลานทำไมเนี่ย
ตอนนี้คาใจมากว่ามันเกิดสาเหตุเพราะอะไร
อยากจะขอดูวงจรปิดหน่อยมีรถมาเฉียวชนหรือเปล่า
แล้วสงสารมากหลานต้องกำพราพ่อและแม่เนี่ยต้องอยู่กับย่า
สูญเสียพ่อและแม่เสาหลักของครอบครัวไป
แล้วส่วนตัวเองครอบครัวก็ไม่ได้มีสตุ้งสตางค์นะครับ
ไม่ได้มีงานทำ ก็อาจจะต้องไปขอเงินจากลูกคนอื่น
เอามาช่วยเหลือเลี้ยงดูหลานไปก่อน
ย่าก็ต้องดูแลหลานไปพลางก่อนช่วงนี้
แล้วถ้าหากมีคู่กรณีที่ทำให้แม่ต้องสูญเสียลูกชาย
แล้วก็ลูกสะพ้ายอยากให้เขาออกมารับผิดชอบด้วย
สงสารชะตากรรมของเด็กน้อยตาดำที่ต้องกำพราพ่อและแม่ครับ
ไปกินข้าวแล้ว
บอกลูกว่าเดี๋ยวพ่อจะกลับมานอนด้วย
แล้วก็หนูก็โทรตามนะตีสี่ยันตีห้ายันแปดโมง

ยังไม่ทราบว่ามันสาเหตุมันเป็นยังไง
นมแพมเพิร์ตอะไรอย่างนี้จะเป็นหน้าที่เขาถือ

แล้วก็นมมั่งบางทีก็เขาไม่มีเราก็ออกอย่างนี้

ถ้าโตขึ้นเนี่ยถ้าไม่มีใครพูด เขายังเล็กมากเล็กมากยังไม่ทราบว่าสาเหตุมันมายังไงจะเบียดเลยเกี่ยวกับกำแพงที่รั้วนั่นหรือเปล่าลูก
ก็ยังไม่ทราบ ถ้าให้ช่วยก็ดีหนูก็ไม่รู้จะพูดยังไงอะ เนี่ยครับแม่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเกิดจากอะไร
มีคู่กรณีเฉียวชนไหมสภาพถนนไหม
หรือว่าคลองตรงนั้นมันไม่เรียบร้อยหรือมันมีหลุมมีบ่ออะไรหรือเปล่า
ล่าสุดทีมข่าวของเราลองเช็คไปกับทางกรมทางหลวงนะครับ
บอกว่าโครงการก่อสร้างสายพัฒนาคูน้ำริมถนนวิภาวดีรังสิตคืบหน้าไป หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
และกำลังเร่งดำเนินการเพื่อพร่องการระบายน้ำและปรับภูมิทัศน์
พร้อมทางจักรยานระยะทาง สี่ กิโลเมตร คาดว่าจะเสร็จสิ้นปลายปีนี้
นี่ข้อมูลจากผอ.แขวงทางหลวงกรุงเทพมหานครกรมทางหลวงกระทรวงคมนาคมนะครับ
ดังนั้นเขาบอกว่าไอ้เรื่องบริเวณคลองตรงจุดนี้จะเป็นสาเหตุไหม
ก็มีความเรียบร้อยดีในการดำเนินการซ่อมแซมปรับปรุงและแก้ไข

ออกไปกินข้าวกับผู้ตายเป็นคนสุดท้าย เล่าให้ฟังว่าเมื่อคืนนี้ อืม
ชวนผู้ตายและเมียไปเดินเล่นหาของกินกันที่ตลาดย่านห้วยขวาง
ยืนยันว่าไม่ได้มีการดื่มเหล้าเบียร์ไม่ได้เมาแล้วขี่และขับแน่นอน
พอกินข้าวเสร็จก็แยกย้ายกันกลับตอนตีหนึ่งครึ่ง
เวลาผ่านไปประมาณเกือบชั่วโมงครับตีสองยี่สิบ
ทักไปหาผู้ตายว่าถึงบ้านหรือยัง
ไม่มีการตอบรับใดๆ แชทไปไม่มีแชทตอบกลับ อืม
ตอนนั้นไม่ได้เอกใจนะครับไม่ได้คิดอะไร
จนกระทั่งตอนเช้ามารู้ข่าวช็อกเลย
อ้าวเพิ่งเจอกันเมื่อคืนตอนเช้าคือตายแล้วเหรอเนี่ย
เพื่อนๆทุกคนตกใจมากแล้วสงสารหลาน

ข้าวซื้อของซื้อเสื้อผ้าค่ะ ครับแล้วแกกลับออกมาตอนกี่โมง ก็แยกกันประมาณตีหนึ่งครึ่งอะค่ะสงสารมากค่ะ ลูกเขาก็ยัง เพราะว่า

ตอนที่เอาร่างขึ้นมาเอารถขึ้นมา

แล้วทำไมจู่รถทั้งคันกับคนสองคน

อันนั้นก็ต้องตรวจสอบแต่ตำรวจยืนยันว่า
ที่เกิดเหตุตรวจสอบเบื้องต้นไม่พบรถคู่กรณี
และไม่พบร่องรอยการเฉียวชนครับ
พื้นถนนก็ไม่เจอร่องรอยผิดปกติ
ตอนนี้ตำรวจกำลังไปตามหากล้องวงจรปิด

แสดงความเสียใจด้วยครับทันทีที่มีความคืบหน้าและสาเหตุที่แท้จริงจะรายงานให้ทราบต่อไปครับ